วันพรุ่งนี้เนี่ยที่สกลนครเขาก็มีงานใหญ่ นะไหลเรือไฟแล้วก็การบวงสรวงพญาเต่างอยที่สกลนครนะครับ ค่ะ
ไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมกันหน่อยเพราะว่าก็จะมีไฮไลท์เรื่องของการร้องเพลงของคุณจินตลาภูลลาภ
หงรถแห่อะไรก็ว่ากันไปค่ะบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนะฮะ
เมื่อวานนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะเวทีติดตั้งไปแล้วเครื่องเสียงติดตั้งไปแล้ว
ไปขายกันอาหาร นะของที่มรลึกต่างอาหารการกินลอตเตอรี่ที่สำคัญเนี่ย
ตเตอรี่นับนับดูเนี่ยร้อยกว่าแผง ร้อยกว่าแผงและในแผงมีอีกร้อยใบอะ
มากกว่าร้อยใบ เยอะแยะมากมายนักเสี่ยงโชคก็ไปเลือกกันตามความสะดวกใจ
ใครยังไม่รู้จะเลือกอะไรเดี๋ยวดูข่าวเช้าวันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้วย
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีทั้งงานนี้มีทั้งการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
พอไปเจอแผงจะได้อ้านี่ไง
นี่ไงแล้วก็มีพระมีอะไรต่างนานานะครับ
ทีนี้จากสกลนครขอย้อนไปมุกดาหารหน่อย
ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่มุกดาหารที่บ้านลุงพลทัวร์ลง
ชุดชุดอะไรมาเต็มไปหมดถามว่ามาทำไม

เดินทางมาจากขอนแก่นขนกันมาห้าสิบชีวิตไป
บันเลงเพลงที่แต่งให้
แต่งให้ลุงพลหกเพลง

ลุงพลก็ออกไปร่วมร้องรำทำเพลง
แถมมีการนำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กในวง
ถึงว่าลุงพลเอาเงินไปมอบให้เด็กนะครับ

แล้วก็บอกว่าเงินจำนวนนี้ขอทำบุญ
แล้วก็เป็นกุศลให้กับน้องชมพู่แล้วกัน

หัวหน้าวงพินนิรนามชื่อว่าวิเชียนคันธภูมิ

เชื่อว่าลุงพลจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้นะฮะ

หยิบกระดาษจดเนื้อเพลงชื่อจากใจลุงพล
ขึ้นไปร้องเพลงให้กับลุงพลเหมือนกันด้วย
เพลงนี้มีคนแต่งให้กับลุงพลร้อง

ไปฟังเสียงคุณนายป้าแตนหน่อยครับ เหมือนโชคชะตาจากฟ้าเบื้องบนลิขิตชีวิตลุงพล ให้มองมนสับสนในใจ เจ็บปวด
มีความจริงใจ

ถึงเป็นเช่นนี้

เมื่อเราอ่านข่าวแบบนี้แล้วคุณผู้ชม
จะรู้สึกอย่างไรอยากให้คุณผู้ชม

จะพิจารณาเรื่องของคดีความมันยังคงอยู่

เกิดขึ้นที่เรานำเสนอมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

นำเสนออีกมุมหนึ่ง ให้ดูความเป็นไป

กระแสดีมากเพราะว่าขนาดยังไม่ร้องเนี่ยมีการปล่อยคลิปลงยูทูปไปแล้วเนี่ย
ทะลุห้าล้านวิว อันนี้เป็นนักร้องมืออาชีพหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
สุดท้ายเนี่ยพอวิวมันเยอะขนาดนี้แน่นอนมันก็มีรายได้ถูกไหม ใช่
ทีมงานของคุณจินตลาเอาเงินหนึ่งแสนบาทสดเลย
มอบให้กับป้าแตนเลย เพราะมันมีค่าวิวด้วยไง อ่า อืม
แตนบอกว่าโอ้โหนาทีที่เขาเอาเงินมาให้นะตกใจมาก
เพราะไม่เคยได้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนไม่คิดว่าชีวิตจะมีคนคอยช่วยเหลืออะไรมากขนาดนี้
เงินทั้งหมดนี้จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายทั้งสองคนของป้าแตนกับลุงพลนะฮะ
นู่นน่ะทนไม่ไหวขอไปร่วมแจมด้วย เออ ตาชาญก็ไปก็ยังไงก็เป็นลูกเป็นหลานกันนะเนาะนะฮะพอไปถึงนะฮะก็เห็นพ่อค้าขายสลากกินแบ่งตาชาญก็พุ่งเข้าไป เดิน มา
ตาชาญบอกแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีตาชาญฝันว่าน้องชมพู่มาหา
คุณผู้ชมดูที่มือของตาชาญไม่รู้เลขอะไรก็เหมือนกัน
ตาชาญฝันว่าน้องชมพู่มาหาก็เลยคิดว่า
หลานจะมาให้โชคตาหรือเปล่า

แล้ว ก็ลุงพลป้าแตนเห็นตาชาญมาก็เลยอะออกเงินให้แล้วกันไม่เป็นไรนะครับนะฮะ
และจากที่มีคนเดินทางมาว่าลุงพลเนี่ยคึกคักมากเลย
เรายังต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะฮะ
สาธารณสุขอำเภอก็เลยกำชับให้อสมพื้นที่ไปดูที่บ้านลุงพลด้วย
ทุกคนที่ไปคุณต้องล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิและคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
รวมทั้งเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยพร้อมตั้งจุดคัดกรอง
ใครไปบ้านลุงพลคุณต้องลงชื่อด้วยนะครับ
ลุงพลเองก็เขียนบอกว่าทุกคนใส่หน้ากากด้วยใครไม่มีลุงพลก็เดินแจก
โดยชายคนนี้เคยไปขายหน่อไม้ที่บ้านลุงพลด้วย
ทางอำเภอเองยืนยันว่าไม่มีข้อมูลว่าชายคนนั้นติดโควิด
แต่อย่างใดไม่ต้องตกใจกันไปนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมครับที่บ้านน้องชมพู่เองเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ฝั่งของบ้านลุงพลนะ
ชมพู่เองเนี่ยก็มีคนไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เช่นเดียวกันนะฮะ
แล้วก็ทีมงานคุณจินตราเองก็ไปเหมือนกันแล้วก็มอบเงินสดให้กับฝากฝั่ง
พ่อแม่ชมพู่ด้วยเหมือนกันเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะฮะเราต้องให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายนะแน่นอนพ่อแม่ก็ต้องเสียใจที่สูญเสียลูกไป
เรื่องราวของคดีความตำรวจเขาก็ยังทำงานกันอยู่
ถึงแม้มันยังไม่สิ้นสุดก็ตามทีแต่ว่าก็ให้ดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วกัน

แต่ก็อย่าลืมนะคะตอนนี้เนี่ยลุงพลได้ทั้งเงินได้ทั้งชื่อเสียง
เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาคือของจริงอย่าลืมรากตัวเองนะคะ